ทะทรงเป็นพระมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ ก้องเกริกไกรบารมีแผ่ไพศาล
องค์ภูมิพลทรงฉัตรชัชวาล ทรงครองราชย์ครองแผ่นดินด้วยความดี
ข้าน้อมนบองค์ราชันขวัญสยาม เหล่าทวยราษฎร์เทิดไท้องค์พระทรงศรี
ขอเทวาทั่วผืนฟ้าและธานี มอบสุขีแด่พระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
แล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติม และมีส่วนร่วมกับราย
การนี้ได้ด้วยแอป My ไทยรัฐบนมือถือ ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน

กลับมาพบกันตามคำเรียกร้องสำหรับรายการ

ให้ล้าน
ยังจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นจนกว่าจะเอาพัดออก
อย่าบอกว่าเอาพัดออกแล้วตาเหลด้วยอย่านะอย่า
แต่งตัว

คุณป่านี่ไม่ได้มาจากเกาหลี

ที่มีหัวใจรักในเพลงลูกทุ่ง
เพลงลูกทุ่งไม่ได้แค่อยู่ในสายเลือด
ยังอยู่ที่ช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวีอีกด้วยค่ะ
และนอกจากจะมาสนุกกันในรายการแบบนี้นะครับ

ก็คงจะได้รับรางวัลจากไทยรัฐไปบ้างแล้ว

แน่นอนค่ะวันนี้ไม่ได้แต่งชุดเกาหลีอย่างเดียวนะคะ

คุณป่าเคยเห็นกลเปลี่ยนหน้าหรือไม่
ทุกท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือแบบกระหึ่ม

มาสมสีซุนสมมาสมสีซุนมาสมสีซุนมาสมสีเศร้า ซุนมาสมสีเศร้ามาสมสีเศร้ามาสมสีซุน

ใครทำแบบเป๊กเปลี่ยนหน้าได้ทุกคนไม่เชื่อหรอก

รายการของเราเพราะว่ารายการของเรามีแต่ความสุขมีแต่เงินล้านมอบให้
และวันนี้นะครับยืนหันหน้ามามองเราขำไปขำมาอยากจะมาเปลี่ยนหน้ากันล่ะสิ

นี่ก็เป็นผู้ที่ร่วมเข้าแข่งขันนะคะด้านล่างค่ะผู้ที่กดไฟจองสิทธิ์ไว้รอเสียบทั้งหกท่านเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับขอต้อนรับครับ ซึ่งทุกท่านที่มารอนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับมีความสามารถ
หิ่งห้อยเหลือเกินนี่ว่าแล้วก็มาเลยนะฮะเปิดไฟ
ประธานโทษเดี๋ยวก่อนทำไมถึงเหลือแต่ด้านล่างด้านบนไปไหนคะไฟของคุณพี่สรพงศ์
ไฟหมดครับ ไม่มีตังค์จ่าย ไม่มีเงินจ่าย
มันต้องนับหนึ่งถึงสาม ส้มมาซสีส้มมาซสีส้มมาซสีส้มโอ้โห ต้องปั่นก่อนต้องปั่น คุณรันมาไม่มีอะไรจะ say hello ทักทายหน่อยเหรอคะ?
หนูไม่อยากพูดอะไรเลยชั่วโมงเนี้ย ทำไมอะ
อีตาคนนี้เนี่ยเอาหนูไปกรีดยางมาเหนื่อยเหนื่อย
นี่เอาไปกรีดยางมาแล้วเหรอไม่น่าวันนี้แต่งตัวเหมือนงูสามเหลี่ยมมากเลยนะ
คุณป่าคุณป่าเห็นแต่งตัวมาแต่ละสีแบบ
หลายสีวันนี้แต่รวมกันแล้วเขาสีเดียวเลยนะ

ฮ่า
อยู่นี่
แต่ว่าสาวสวยที่กำลังจะขึ้นมาบนเวทีร้องได้ให้ล้านของเราค่ะคนนี้
ไม่ศรีธัญญาแน่นอนเพราะว่าสวยด้วยร้องเพลงดีด้วย
เขายังไม่ได้เริ่มสตาร์ทการร้องเพลงของเราเลยค่ะคุณ
ได้ขึ้นมานะครับก็หมดเวลาไปซะก่อนในสัปดาห์ที่แล้ว
วันนี้เธอเตรียมตัวมาพร้อมแน่ป่าก็อยากเจอเขาเหลือเกิน

ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับคุณแนนแสนสะ
นขึ้นเต็มเลยอะ

ว่างเว้นไปหนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็มีซ้อมร้องเพลงค่ะ

หาดใหญ่ ประดังกันตังสงขลาสมิหลาภูเก็ต

บานอนแล้วก็กลับมานอนที่นี่แหละค่ะ อันนี้อันนี้ยังไงคือไปมาหรือว่าอะไร งานเยอะ ไปไปงานมา
นานไหมเนี่ยกว่าจะได้ ก็ที่ที่ว่างๆเนี่ยท่องแต่อยุธยาภาชีเนื้อเพลงไม่ได้แล้ว เอาเนื้อ สินะ ทำไม ไม่ท่องเนื้อเพลงมา
ท่องมุกมาเล่นกับคุณป่าไงยุธยาภาชี แต่ไม่เจอป๋าอาทิตย์หนึ่งโอ๊ย คิดถึงป๋าจังเลยค่ะ เป็นไงเป็นไง คนแบบ
นี้แหละควรจะคิดถึงเข้าใจไหม

จ้าป่าก็เช่นกัน

หนูว่าตกหลุมรักป่ามากเลยนะคะ

ผ่อนรถผ่อนอะไรนะไม่ต้องกังวลเพราะว่าอะไรนี่คือรายการร้องได้ให้ล้าน ถ้าแนนร้องครบสิบหยิบไปเลยหนึ่งล้าน ใช่ ล้านบาทครับ และนี่ยังไม่ได้เริ่มต้นร้องสักเพลงเลยคุณ ใช่แล้วนะครับหนึ่งล้านบาทรอคุณแนน
หนึ่งมูลค่า สามพัน บาทพร้อมนะจ๊ะ ข้างล่างอย่าลืมนะครับข้างล่างพร้อมไหมเนี่ย โอ้พร้อมนะจ๊ะ ข้างบนก็พร้อมแล้วพร้อมไหม ตายแล้วแค่หันหน้าอารมณ์ก็เปลี่ยน เอาละครับถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
ด้านล่างค่ะผู้ที่กดไฟเจ้าสิไม่รอเสียบไม่มีใครกดเลยค่ะนะคะว่างเปล่าด้านบนเองเหมือนกันสำหรับตัวแนนคุณป๋าขา
พอได้ยินเสียงอินโทรเป๊กได้ยินแว่วหนึ่งของคุณแนนพูดมาเลยว่าตาย
ทำไมอะเพลงนี้เป็นเพลงที่ยากค่ะเพราะว่า แนนเนี่ยไม่เคยไม่เคยร้องมาเลยในชีวิต

ลอง ซุมมาซุมสีซ้ำมาซุมสีซุยมาซุมสีซองโอ้ย อ้าว ร้องผิดเถอะเชื่อพี่ จะได้ดูหลวงพ่อร้องเพลงมา เอาเดี๋ยวเอ๊ะทำไม